ท่านผู้ชมครับดูการชุมนุมของกลุ่มรีเด็มแล้วก็รัศดรแล้วก็แนวร่วมหน่อย
แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีกรณีเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อสักสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยโตโต้ปิยรัฐจงเทพนะฮะ
หัวหน้ากลุ่มกาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาได้โพสต์ไลฟ์
รัชโยธินถูกตำรวจเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนี่ย
มาควบคุมตัว นะโตโต้กับเพื่อนรวมสี่คน ไม่ได้ พยายามที่จะเข้ามา
จับกลุ่ม บอกก่อนแล้วครับว่าตอนนี้พวกเราแค่แวะมาทานข้าวกันนะครับ
ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ จู่ๆมีเจ้าหน้าที่แอบมา
แอบมาซุ่มรอแถวที่จอดรถนะครับผม เจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบนายนะครับ
ตอนนี้ล้อมพวกเราสี่คน อ่ามีอาวุธครบมือตามมาอีกครับผม
มีเจ้าที่พร้อมอาวุธเข้ามาอีกประมาณ ประมาณห้าหกนายนะครับ
เนี่ยฮะก็ตามที่เขาบรรยายนะสุดท้ายก็ถูกคุมตัวไป
มีรายงานว่าจะไปที่ต่อชดภาคหนึ่งนะฮะในช่วงเวลาที่กำลังมีการเคลื่อนไหว
การชุมนุมกันอยู่นะฮะขณะเดียวกันช่วงที่โตโต้ถูกคุมตัว
มีกาดของกลุ่มวีโว่เนี่ยสิบสี่คนพยายามจะมาช่วย
ก็เลยถูกนำตัวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังไปด้วย
แล้วจังหวะนั้นก็ขับผ่านหน้าศาลอาญารัชดาซึ่งมีผู้ชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นพอดี
มันก็เลยมีลักษณะของกาดตรงนั้นเนี่ยตรงเข้าไปที่รถของเจ้าหน้าที่อีกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เหมือนกับเขาพยายามที่จะเรียกร้องให้
ตรงนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาพยายามคุ้มกันดูแลกันนะครับ
นี่สุดท้าย เห็นบอกก็มีความเคลื่อนไหวตรงนี้เพิ่มเติมใช่ไหมครับ

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้อยู่นะครับ

จะเห็นว่าคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังเดิน
ตามกลุ่มของผู้ชุมนุมแล้วก็รถที่คุมตัว

ติดตามบรรยากาศสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็คือเดินตามไปเรื่อยเลยนะคะตอนนี้

สถานการณ์ของการชุมนุมในขณะนี้นะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เนี่ยเดี๋ยวจะรายงานเข้ามากันแล้วกันนะฮะ

คือทางกลุ่มรีเด็มเนี่ยเขานัดรวมตัวกันที่ห้าแยกรัฐพร้าวช่วงเย็น

ช่วงเวลานั้นมีการคุมตัวกลุ่มของกาดมาด้วยโดยเจ้าหน้าที่นะฮะ
ถ้าคุณศักดิ์สิทธิ์พร้อมเดี๋ยวขึ้นภาพมาได้เลยนะฮะ
เพราะว่าคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ติดตามสถานการณ์อยู่นะครับเชิญครับ

ตอนนี้ผมกับกาดสิบสี่คนนะครับ
เป็นกาดวีโว่ที่ถูกจับกลุ่มตัวที่ห้างแถวประหลโยธินนะครับ
ตอนนี้ กำลังจะเดินไปที่สอนอพหลโยธินนะครับ
เพราะว่าถูกควบคุมตัวรถห้องขังแล้วกาดเนี่ยเข้าไปนะครับ
เพื่อที่จะนำตัวออกมา
แต่ตอนนี้กาดทั้งสิบสี่คนได้ออกมาแล้วพร้อมกับทนาย
จะเดินทางไปที่พหนโยธินเพื่อที่จะไปลงบันทึกประจำวันนะครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาประมาณเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ
เดินเท้ามา ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้กันก่อนนะฮะ
เดินเท้านะครับโดยมีกลุ่มกาดเนี่ยคอยอารักษาความปลอดภัย
กำลังจะเดินเข้าสอนอพหนโยธินแล้วนะครับ
ซึ่งที่หน้าสอนอผลโยธินขณะนี้ ก็มีตำรวจขอฝอนะครับ
อยู่บริเวณตรงนี้ด้วยประมาณหนึ่งกองร้อยนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสดขณะนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่หน้าสอนอแล้ว กำลังจะเดินทาง
เข้าไปข้างในนะครับโดยมีการตั้งแนวตอนนี้
ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขนาดนี้เลยนะฮะ

นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามีทนายพร้อมกับ
คนนะครับที่ต่อแถวกัน
กำลังมีการเจรจากันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้
กาดทั้งสิบสี่คนถูกควบคุมตัวเข้ารถห้องขัง
แล้วก็กำลังขับผ่านหน้าสารอาญา
ก็มีกลุ่มกาดเข้าไปทุบรถ
แล้วเพื่อที่จะให้กลุ่มกาดที่ถูกจับกลุ่มออกมา
รวมถึง รถ คุมต้องขัง โตโต้ด้วยนะครับ

แต่รถของโตโต้สามารถที่จะผ่านไปได้
ตอนนี้ได้รับข่าวว่าอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งแล้วนะครับ
แต่รถของกลุ่มกาดสิบสี่คนที่ได้เข้าไปช่วยโตโต้นั้นถูก
สกัดไว้ที่หน้าสารอาญาไว้ได้ นะครับ

เพราะว่าทางกลุ่มกาดสิบสี่คนเนี่ยไม่ยอมออกมาจากรถนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้มีการทนายเข้ามาพูดคุย
แล้วก็มีทนายเข้ามาพูดคุยก็ได้มีการพูดคุยกันว่า
เดี๋ยวจะนำตัวทั้งที่สี่คนมาที่สนพหนโยธิน
เพื่อพูดคุยแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน ว่าจับพวกเขาในข้อหาอะไร
เพราะว่าเป็นการจับที่ไม่มีหมายจับนะครับ
ส่วนนี้เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการตั้งแถวกลุ่มกาดสิบสี่คน
จะเข้าไปภายในสนพหลโยธินนะครับโดยมีกาดตั้งแนวอยู่
แล้วก็มีการดันสื่อมวลชนออกมานะครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะดูข้างใน
ได้นะครับว่ามีการพูดคุยหรือเจรจาอะไรกันเกิดขึ้น
เพราะว่า สื่อมวลชนถูกดันให้ออกมา
นี้เราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ
การพูดคุยเจรจาอะไรกัน
แต่นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มกาสิบสี่คนที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้มีการชูมือนะครับ
มีการชูมือนะฮะสิบสี่คนเนี่ยมีการชู
เป็นการจับกลุ่มโดยไม่มีหมายจับนะครับ ก็ ตอนนี้
รอที่จะเข้าไปในสอนอพหนโยธินนะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการ เข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุกคนก็มีการชูมือกัน สิบสี่คนนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็เป็นกลุ่มกาดที่พยายามจะเข้าไปช่วยโตโต้ขณะถูกจับกลุ่มที่
ลานจอดรถภายในห้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตำรวจก็มีการจับกุมเข้ารถ
ผู้ต้องขัง โตโต้หนึ่งคันแล้วก็กาดทั้งหมดสิบสี่คนอีกหนึ่งคันด้วยกัน
แล้วก็รถเนี่ยขับผ่านสอนอผ่านหน้าสารอาญานะครับ
แล้วก็มีการสกัดเอาไว้ได้เพียงคันเดียว
ส่วนรถของโตโต้นั้นนะครับที่ถูกต้องขังไว้สามารถขับผ่านไปได้
สิบสี่คนนี้ก็ถูกจับ แล้วก็ถูกกาดเนี่ยนะครับ
ที่อยู่ตรงบริเวณสารอาญาเนี่ยสกัดเอาไว้แล้วก็มีการทุบรถ นะครับ
แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่สองนายต้องวิ่งหนีออกมา
ส่วนกาดสิบสี่คนก็นั่งอยู่ในรถไม่ยอมลงมาจากรถเลยนะครับ
จนเนี่ยนะครับช่วงเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่า
แล้วก็ทางกาดทั้งสิบสี่คนยินยอม
แล้วก็มาถามที่นี่ว่าจับกลุ่มพวกเขาในข้อหาอะไร
เพราะว่าขณะจับกลุ่มนั้นไม่มีหมายจับนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากที่นี่นะครับที่สน.
โยธินก็จะเห็นว่ามีตำรวจขอฝอนะครับควบคุมฝุงชนประมาณหนึ่งกองร้อยเนี่ยอยู่บริเวณนี้ด้วย
มีการกันสื่อมวลชน ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เข้าใกล้กับกลุ่มกาดด้วยนะครับ นี่เป็นภาพ ล่าสุดขณะนี้นะครับ